ประมาณหนึ่งชั่วโมงนิดๆนะฮะหรือว่าสี่โมงเย็นจับตามองการชุมนุมที่เขาเรียกขานกันว่าเป็นปฏิบัติการสี่
โมงเย็นของวันที่สี่เดือนสี่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นำโดยนายจตุพรพรหมพันธ์นะครับ
จะร่วมหนุนเขามากน้อยแค่ไหนในการเดินขบวนขับไล่นายกรัฐมนตรี
กรุงเทพมหานครเองก็บอกว่าไม่อนุญาตให้ใช้พื้นที่ในการชุมนุมในวันนี้ด้วยนะคุณผู้ชมครับ
เอากำลังเข้าไปประจำตามจุดที่คาดว่ากลุ่มผู้ชุมนุมจะมีการใช้เป็นพื้นที่การชุมนุมแล้วนะครับ
ผลตำรวจตรีปิยาตาวิชัยรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาน
ก็ออกมาพูดถึงมาตรการด้านการรักษาความปลอดภัย
แล้วก็การอำนวยความสะดวกเรื่องของการจราจรนะครับ
หลังมีกลุ่มผู้ชุมนุมนัดหมายรวมตัวกัน
เดินขบวนขับไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
ภายใต้การนำของนายจตุพรพรมพันธ์ประธานนบชครับ
ซึ่งนัดกันวันนี้แหละครับสี่โมงเย็นที่บริเวณอนุสรสถานวิรชนพฤษภาสามห้า
บอกว่าตอนนี้เนี่ยบรชนเองก็ได้สั่งนะครับ
สั่งให้กับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทั้งตำรวจนครบาน
ตำรวจสนชนะสงครามจัดกำลังดูแล
เน้นในการตั้งจุดตรวจค้นรอบพื้นที่การชุมนุม
ส่วนเรื่องของการจราจรก็ไม่ได้มีการปิดเส้นทางอะไร

แล้วก็ป้องกันมือที่สามที่เข้ามาก่อกวน
หรือว่าไปสร้างสถานการณ์ละเมิดในการทำผิดกฎหมาย
สำหรับกรณีการแจ้งการชุมนุมของนายจตุพรนั้นเนี่ย
ทราบว่ามีการแจ้งว่าขอใช้สถานที่เท่านั้นนะ
เป็นทางการว่าให้หรือไม่ให้แต่ล่าสุด
เชื่อเหลือเกินว่าการชุมนุมรหัสสี่สี่สี่ในวันนี้สี่โมงเย็นเนี่ย
จะเกิดแรงกระเพื่อมเกิดการเปลี่ยนแปลงของบ้านเมืองได้
และจะมีประชาชนออกมาร่วมการชุมนุมอย่างมืดฟ้ามัวดิน

ส่วนจะเป็นการชุมนุมยืดเยื้อหรือไม่นั้น
ต้องหามรือกับประชาชนที่ไปร่วมชุมนุมและลงมติร่วมกันแบบวันต่อวัน
ว่าประชาชนเอาด้วยไหมอยู่ต่อไหม
แต่ถ้าการชุมนุมในครั้งนี้ประชาชนไม่เห็นด้วยไม่เอาด้วย
ก็พร้อมที่จะพิจารณาตัวเองก็คือจะยุติการชุมนุมไปนะครับ
ท่านนายกเองให้สัมภาษณ์ไว้ในวันศุกร์ที่ผ่านมาคุณผู้ชมครับ
ถึงการชุมนุมที่จะเกิดขึ้นในวันนี้ท่านก็บอกว่า
เท่าที่ติดตามข่าวก็เห็นหลายคนก็พูดเหมือนกันออกมาแล้วว่าไม่อยากจะสนับสนุนอะไร
นะฮะแม้กระทั่งผู้นำเสื้อแดงเก่าเองก็บอกว่าไม่เอาด้วย
ดังนั้นเนี่ยก็แล้วแต่นายจตุพรแหละนะซึ่งขอละกันว่าอย่าทำผิดกฎหมายเท่านั้นเอง
อย่าไปสร้างความเดือดร้อนและสร้างความเสียหายให้กับประเทศชาติบ้านเมือง
อย่างที่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
เกาะติดให้ดีครับอีกหนึ่งชั่วโมงหลังจากนี้ว่าการชุมนุมในครั้งนี้จะสร้างแรงกระเพื่อมได้มากน้อยเพียงใด
ก็คงจะมีสถานการณ์ให้ตามกันเป็นระยะนะคะ